ส่วนที่จังหวัดแพร่นะคะเกิดเหตุสลดขึ้นกับเด็กชายอายุสิบสี่ปี
คือเอาปลั๊กไฟไปเสียบพัดลมขณะที่กำลังอาบน้ำ
เพราะเขาบอกว่าอากาศร้อนมากเมื่อวานนี้แล้วออกไปทำงานนอกบ้านมา
กลับบ้านมาก็บอกจะอาบน้ำพออาบน้ำปุ๊บเอาปลั๊กไฟไปเสียบค่ะ
เพื่อให้พัดลมมันเป่าเข้าไปในห้องน้ำอาบน้ำเสร็จปุ๊บเดินออกมาค่ะ
เหยียบเต้าปลั๊กไฟที่ตัวเองเสียบไว้ค่ะแตก
พอแตกกระแสไฟไฟกระแสไฟฟ้ามันวิ่งเข้าตัวเองเลยและตัวเองเปียกด้วยไง
ไฟช็อตไฟดูดเขาท้ายที่สุดเสียชีวิต
อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องเตือนกันเป็นอุทาหรณ์เลยนะคุณ
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะที่จังหวัดแพร่ค่ะ
เด็กชายที่เสียชีวิตชื่อว่าชัดดันัยล่าเมืองนะคะ
นางอารำใจเพลินเป็นยายของเด็กชายฉัตรดันัยบอกว่าแปดมีนาคม
คุณยายก็มาจำลองเหตุการณ์ให้ดูเลยนะมีปลั๊กต่อปลั๊กพ่วงอะไรแบบนี้
แล้วห้องน้ำก็คือห้องข้างหน้าที่เป็นประตูไม้
คือลักษณะของการเสียบต่อมาเนี่ยนะคะก็คือปลั๊กสามตา
ไปเสียบที่เต้าก่อนแล้วก็ดึงมาแล้วเอาสายไฟของพัดลมเนี่ยเสียบอีกที
เพื่อที่จะลากพัดลมเข้าไปจ่อที่ปากประตูอะ ครับ
มันเกิดลมเย็นขึ้นมาในห้องน้ำในระหว่างที่อาบน้ำ
อยู่ใกล้ห้องน้ำมากนะฮะ คุณยายบอกว่าหลานชาย
ก่อนเกิดเหตุไปช่วยเสิร์ฟน้ำในงานศพ
มากลับถึงบ้านบอกร้อนมากขออาบน้ำ
ก็เลยพ่วงต่อปลั๊กไฟเพื่อที่จะเปิดพัดลมเข้าไปในห้องน้ำ
แล้วพอช่วงที่อาบน้ำเนี่ยอาบเสร็จปุ๊บเดินออกมาค่ะ
เหยียบปลั๊กไฟแตก ดูดค่ะไฟดูดขึ้นมา

เพื่อนพยายามวิ่งนะวิ่งตอนแรกเขาเรียกมามาเรียกยายก่อน
ให้เข้ามาดูก็ช่วยไม่ทันแล้วอะค่ะ
นอนแน่นิ่งอยู่หน้าห้องน้ำไปแล้วนะคะ
ยายก็บอกว่าโอ้โหไปช้อนหัวหลาน
วางบนตักตัวเธอเองแล้วพยายามจะเรียกหลานนะ
เรียกหลานแต่ตอนนั้นหลานไม่ได้สติ
คุณยายทำท่าให้ดูเลย ว่าน้องเขานอนแบบนี้นะครับ นอนอยู่แบบ
แล้วก็แน่นิ่งไปแล้วคุณยายยกหัวขึ้นมา
วางบนตักคุณยายแบบนี้แล้วก็เรียกหลาน
หลานเป็นอะไรหลานเป็นอะไรแต่สุดท้ายหลานแน่นิ่งอะคุณ
แล้วคุณยายบอกว่าน่าจะเสียชีวิตตั้งแต่
อยู่ในอ้อมกอดของเธอแล้วนะฮะ
แล้วคุณผู้ชมจะเห็นสภาพปลั๊กไฟที่ถูกเหยียบจนแตกเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ลักษณะก็คือเป็นปลั๊กสามตายาวถูกเหยียบแล้วพอมันแตก
แตกปุ๊บสายไฟมันก็โผล่ออกมาหมดแล้ว
โดนเท้าเนี่ยโอ้โหวิ่งเข้าตัวได้ทันทีเลยนะคะ
คุณยายบอกว่าหลานคนนี้เป็นเด็กดีมากเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเนี่ยนะคะ
ปิดเทอมทุกครั้งจะไปบวชเนรภาคฤดูร้อนด้วย
และใกล้จะบวชแล้วนะคือพระให้กระเป๋าให้ย่ามแบบนี้มา
แล้วก็หลานชายก็มักจะสะพายย่ามแบบนี้เพราะเตรียมตัวบวชคุณ
คุณยายบอกว่าจะได้เกาะผ้าเหลืองอีกแล้วแต่ว่าหลานก็ไม่ทันได้บวชมาตายซะก่อน
พอได้ข่าวนี้ปุ๊บว่าหลานเสียชีวิตคุณยายค่ะสายตรงไปที่คุณแม่เลยนะคะ
เพราะว่าคุณแม่ทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดคุณแม่กลับบ้านทันทีเลยค่ะ
นางวัชรพรพอแม่เดินทางกลับถึงบ้านเนี่ยบอกว่า
สาเหตุที่ลูกชายเสียชีวิตครั้งนี้อันนี้เป็นความเชื่อของคุณแม่นะคะ
ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะส่วนหนึ่งน่าจะมาจากอาถรรพ์ผีปู่ผีย่า
แล้วก็มาชี้จุดตรงนี้ดูจุดตรงนี้มันสำคัญอย่างไร

มีการปิดประตูหลักเข้าบ้านเพื่อที่จะซ่อมแซม
อันนี้เป็นประตูหลักเข้าบ้านนะคะคุณแม่พามาชี้เนี่ยคือประตูหลักเข้าบ้าน
เพราะว่าเขาต้องซ่อมแล้วก็เปิดให้เข้าออกบ้านอีกทางหนึ่ง
คุณแม่เชื่อว่าผีปู่ผีย่าหาทางเข้าบ้านไม่เจอ
เชื่อแบบนี้เพราะคุณแม่เคยมีประสบการณ์
บอกว่าตอนคุณแม่เด็กปิดประตูหลักบ้านนี้เลยตรงนี้เลย
ปิดตรงนี้ทำให้แม่ขี่จักรยานชนต้นมะม่วงขาหักมาแล้ว
เพราะคือลืมไงปกติเข้าบ้านทางนี้อ้าวไม่ได้เข้าทางนี้ไปเข้าทางอื่น
รือลืมก็เลยทำให้ไปชนต้นมะม่วงขาหัก
แต่ก็เกี่ยวพันกับผีปู่ผีย่ามาหักขา
เพราะมีการปิดประตูทางเข้าของผีปู่ผีย่าด้วย
แม่บอกแบบนี้แม่เลยเชื่อตั้งแต่ครั้งแรกเลย
แล้วมาครั้งนี้นะคะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านถึงสามเหตุการณ์
และสามวันก่อนคุณแม่บอกว่าเนี่ยพอพอเกิดเหตุคุณแม่ลงพื้นที่เนี่ยนะคะ
มาดูงานศพเนี่ยคนข้างบ้านบอกว่าสามวันก่อน
เห็นลูกชายใส่ชุดขาวเดินวนเวียนไป
ไม่ใช่ลูกชายคุณเห็นผู้ชายคนหนึ่ง

ใส่ชุดสีขาวเดินวนเวียนลักษณะเหมือนทางหาทางเข้าบ้านไม่เจอ
ฟังเสียงคุณแม่ค่ะ
ข้างนี้ข้างซ้ายนะคะได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ
น้องก็มาเสียแล้วก็ก่อนที่น้องจะเสียนี่

ก็คือมันเป็นอุบัติเหตุสามสามเคสพร้อมกันเนี่ย
เขาก็เลยคิดว่านั่นจะเป็นผีปูผีย่ามากกว่า
แล้วก็จบจังหวะพอดีว่าตาข้างบ้านเขาหันพอดีไงเจ้า
อืมก็ความเชื่อก็อยู่กับชาวบ้านที่นี่แหละฮะ

เพราะว่าไปทำประตูแบบนี้
ไปปิดประตูไว้ผีปู่ผีย่าท่านเดินผ่านไม่ได้
ค่ะหลังชาปนกิจศพลูกชายเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
คุณแม่บอกว่าประตูนี้ต้องเปิดแล้วล่ะ

เดี๋ยวจะกลัวเกิดมีเหตุการณ์อะไรไม่ดีไม่ดีเกิดขึ้นกับคนในบ้านอีกนะคะ

แต่ว่าเรื่องของอุบัติเหตุไฟดูดไฟช็อตก็ต้องระวังเรื่องของ ปลั๊กพ่วงอะไรเหล่านี้ด้วยนะครับ ใช่ค่ะ